เรื่องเกี่ยวกับโรคอย่าขโมย
ซึ่งมีข้าราชการท่านหนึ่งนะคะไปขโมยภาพ

เมื่อวานนี้เกิดขึ้นช่วงสายช่วงบ่าย

สัมภาษณ์นายแพทย์อภิชาติจริยาวิลาศ

สุขบอกว่ามีความเป็นไปได้เรื่องนี้

ผู้บริหารรายนี้ยังไม่เคยเข้ามา

เพราะฉะนั้นยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าเป็นโรคนี้
สุดทางด้านของภูมิในการสถาบัน

อยากขโมยนั้นเป็นอาการป่วยทางจิต
สามารถบำบัดได้โดยใช้จิตแพทย์ครับ
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธิน
ภูมิในการสถาบันกรยามราชนคริน

ในกรณีโรคแคปโตเมเนีย
หรือว่าโรคชอบลักเล็กขโมยน้อยนะครับ
บอกว่าโรคนี้ถือว่าเป็นอาการป่วยทางจิต

เป็นโรคจิตเวทประเภทหนึ่งครับ
ผู้ที่เป็นโรคนี้จะมีพฤติกรรมแตกต่างกัน
กับนักลักเล็กขโมยน้อยทั่วไป

หรือว่าไปตั้งเป้าหมายว่าจะขโมยอะไร
เป็นการทำแบบปัจจุบันทันด่วน
ตามแรงยั่วยุในขณะนั้น
เช่นไปเห็นแล้วอยากได้หยิบเลยแบบนี้

แรงกระตุ้นที่จะขโมย
แม้ว่าสิ่งนั้นจะไม่ใช่ของมีราคาก็ตาม

จากนั้นก็จะเกิดความเคยชินหากทำได้

ราคารวม สี่พัน กว่าบาทเอง อ่าไม่ ได้มากมายอะไรนะ ครับ สี่พันหกร้อย กว่าบาท เองค่ะ
จากข้อมูลก็พบว่าผู้ที่เป็นโรคชอบขโมยมักเป็นเพศหญิง
แต่ว่าในประเทศไทยพบน้อยมากนะครับเนื่องจากว่าผู้ที่มีพฤติกรรมเข้าข่าย
เป็นโรคช่อขโมยจะไม่เข้าไปรับการรักษาตัว
หรือว่าไปบำบัดกับจิตแพทย์และจะไม่ยอมรับว่าเป็นโรคนี้
ซึ่งหากจะทราบว่าผู้ที่เป็นโรคนี้จะเป็นหรือไม่ก็ต่อเมื่อ
มีคดีความเรื่องของการลักทรัพย์นั่นเอง
ส่วนสาเหตุของโรคยังไม่ทราบแน่ชัดว่ามาจากอะไร
แต่ว่าน่าจะเกิดจากความผิดปกติทางชีวภาพ
ทำให้สมองนั้นหลั่งสารบางอย่างออกมาครับ
กับโรคซึมเศร้าโรคย้ำคิดย้ำทำหรือว่าโรคแพนิค
หรือว่าโรค บูลิเมียนะครับ ด้านการรักษาบำบัดก็ต้องใช้วิธี
อาการนี้สามารถรักษาให้หายได้หากตั้งใจรักษาจริง
นอกจากนี้นะครับก็ยังต้องใช้วิธีการพฤติกรรมบำบัดด้วยด้วยการ
โน้มน้าวให้ผู้ที่เป็นโรคนี้กลับไปสู่ความจริง
ให้รู้จักเหตุผลรู้จักกฎกติกาศิลธรรมอันดี
โดยให้ครอบครัวและญาตินี่แหละเป็นคนที่เข้าไปคุย
เข้าไปสร้างความเข้าใจแล้วก็ให้ความร่วมมือในการ
ตัวอย่างให้คุณผู้ชมเห็นว่าใครเคยเป็นโรคนี้บ้างเช่น
ประเทศนะครับชื่อดังมากเจ้าของฉายา Bad Girl ครับเป็น Bad Girl ประจำวงการฮอลลีวูดเพราะว่าเธอเนี่ยตกเป็นข่าวกระฉ่อนโลกนะฮะ
จากพฤติกรรมที่ชอบไปหยิบฉวยชอบไปขโมยของ
ไล่ตั้งแต่ไปตกเป็นผู้ต้องหาว่าไปขโมยเสื้อผ้า

ถึงขั้นเป็นคดีความถูกดำเนินคดีอาญาไปแล้วก็มีครับ
ภายหลังจากสารประจำนครลอสเอ็นเจลิส
ก็ได้พิพากษาจำคุกดาราสาวจอมอื้อฉามรายนี้
จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันก่อนทนายจะยื่นอุทธรณ์ขอประกันตัว
ค่ะเขาบอกว่าโรคคลิปโตมาเนียนี้นะคะ
เกิดได้ในทุกเพศทุกวัย
ถ้าเกิดกับเด็กก็จะเกิดจากความที่
ไม่รู้ว่าอะไรควรทำหรือไม่ควรทำ
ไม่สามารถยับยั้งได้แต่ถ้าเกิดในผู้ใหญ่นะคะ
น่าจะเป็นช่วงวัยที่อายุมากแล้ว
เพราะว่าบอกว่าอาจจะเกิดจากสมองเสื่อมหนึ่งนะคะ
สองก็คือสิ่งที่อยู่ในสมองก็คือสารเคมีที่ผิดปกติ ใช่
แต่เรื่องของคดีของรองอธิบดีต้องรอตรวจสอบก่อน
รอให้เขาเดินทางกลับมาที่เมืองไทยด้วยว่า
เหตุผลจริงแล้วนี่คืออะไรนะครับ